พูดถึงลอยกระทงเนี่ยเราก็จะลอยในน้ำในคลองในแม่น้ำ

แต่จะพาไปดูที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชม
นี่ต้องบอกว่าเป็นที่แรกที่เดียวในไทยเลยนะคะ

เขาเรียกว่าลอยกระทงสวรรค์

เต็มไปหมดเลยนะคะที่สุพรรณบุรีเนี่ยคุณเห็นไหม
ที่เห็นเป็นลูกโป่งลูกโป่งเนี่ยปลายเชือกเนี่ยมันผูกกระทงอยู่
พอถึงเวลาลอยเขาก็ปล่อยให้มันลอยขึ้นฟ้าไปเลยค่ะ
เป็นประเพณีหนึ่งเดียวของไทยที่วัดเขาพระศรีสรรเพชยารามในอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ประชาชนเขาก็จะลอยกระทงสวรรค์แบบนี้ทุกปีเลย

จุดเริ่มต้นของการลอยกระทงสวรรค์เนี่ยนะคะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง แล้วนะ
หลวงพ่อสมบุญวัดยางยี่แสเนี่ยเขานำชาวบ้านเขาพระไปสร้างถนน
จนมาถึงเทศกาลลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองมันไม่มีแหล่งน้ำให้ชาวบ้านได้ลอยเลยค่ะ
หลวงพ่อสมบุญก็เลยแก้ปัญหาบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ให้ชาวบ้านทำรางชักรอกนำกระทงขึ้นสู่ยอดเขาพระ
ซึ่งมีรอยพระพุทธบาทจำลองและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีน้ำตลอด
จะได้เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาพระแม่คงคา
ก็เลยเป็นที่มาของการลอยกระทงสวรรค์มาจนถึงปัจจุบันกว่า หกสิบ ปีนี่แหละค่ะ
ต่อมามีการปรับปรุงการลอยกระทงสวรรค์ให้เกิดความสะดวกขึ้น
ด้วยการผูกกระทงกระดาษติดกับลูกโป่งลอยขึ้นไปบนฟ้าบูชารอยพระพุทธบาทแทน

ร่วมกับการสืบสารประเพณีให้ชาวบ้านปล่อยลูกโป่งให้เข้าห่วงที่แขวนไว้กับเชือก
มีกิจกรรมเล่นเกมอีกนี่ไงนี่ไง
เออปล่อยให้เข้าไปลอยติดอยู่กับเชือกเหมือนแป้นบาสกลับหัวแบบนั้นนะคะ
กระทงสวรรค์ของใครเข้าห่วงก็จะได้รางวัลกลับบ้านไปด้วยนะ
ปีนี้ทางวัดเนี่ยเขาจัดตกแต่งทางขึ้นเขาพระด้วยอุโมงไฟ
นักท่องเที่ยวที่ไปจะได้ถ่ายรูปกันสวย
ใครสนใจไปเที่ยวกันเลยนะคะวัดเขาพระศรีสันเพชรยาราม
ตั้งแต่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ